ไปดูความคืบหน้าที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ
มีผู้ปกครองเนี่ยไปแจ้งความว่าลูกสาวเนี่ย
เรียนชั้นปหกถูกคุณครูผู้ชายอายุสามสิบเก้าปี
ชื่อว่าครูบอยกระทำอาณาจารย์ในห้องเรียนคอมพิวเตอร์
สุดท้ายคุณครูคนนี้รับสารภาพว่าทำจริง
แต่ว่าไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะรู้สึกอับอายไม่กล้าไปโรงเรียนนะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย
แม่ของเด็กหญิงคนหนึ่งอายุสามสิบสี่ปี
บอกว่าลูกเนี่ยเรียนชั้นปหกอายุสิบสองปีนะฮะ
ถูกทำอนาจารย์นะก็มีการนำหลักฐาน

ดำเนินคดีกับคุณครูชื่อว่าครูบอยเป็นนามสมมุตินะฮะ
อายุสามสิบเก้าปีเป็นครูอัตราจ้างของโรงเรียนที่ตำบลโนนขวาง
อำเภอบ้านด่านที่บุรีรำ
ที่คุณครูคนนี้มีการลบข้อความที่มีการคุยกันก่อนหน้านี้ไปแล้ว
เพราะว่ากลัวผู้ปกครองจะไปเห็นแล้วก็ถูกจับถูกไล่ออก
ซึ่งผู้ปกครองเนี่ยก็พยายามเค้นถามลูกสาวสุดท้าย
ยอมรับว่าถูกคุณครูเนี่ยกระทำอนาจารย์ในโรงเรียนจริงนะ
แม่ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดี
ต่อมาเนี่ยครูบอยเนี่ยผู้ถูกกล่าวหาก็เลยไป
พบกับพนักงานสอบสวนสารภาพว่าเหตุดังกล่าวที่มันเกิดขึ้น
เกิดขึ้นจริงในช่วงปิดเทอมเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ตัวเองชักชวนเด็กนักเรียนในกลุ่มกลุ่มหนึ่งไปเรียนคอมพิวเตอร์
แล้วก็ฉวยโอกาสที่อยู่กับเด็กสองต่อสอง
ลงมือกระทำอนาจารย์ในห้องคอมพิวเตอร์
ด้วยการกอดจูบรูปคำจับของสงวนของเด็กไปสองครั้ง
แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศแต่อย่างใด
ขณะที่ญาติของเด็กที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเอาคลิปเสียง
ที่มีการโทรศัพท์คุยกันกับคุณครูเพราะว่ามีการโทรไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่ครูเองก็จะเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวน
ซึ่งครูยอมรับว่ากระทำอนาจารย์ลูกศิษย์จริงนะแล้วก็ในคลิปเนี่ยมีการยื่นเสนอ
เพื่อเอาให้เงินชดเชยค่าเสียหายแต่ญาติไม่ยอม

ว่าพี่ไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยนะเนี่ย อ่างั้นงั้นยอมรับอะงั้นยอมรับอะ ประโยคสุดท้ายนะงั้นยอมรับครับนี่คุณครูคนนี้แหละ
เนี่ยครับนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกพงศธรโสกุลผู้กำกับการสพบ้านด่าน
บอกว่าเมื่อวานเนี่ยพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหากับคุณครูบอยไปแล้ว
สองข้อหาคือกระทำอนาจารย์บุคคลอายุไม่เกินสิบสามปี
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาพร้อมคัดค้านการประกันตัว
เพราะกลัวจะถูกคมขู่นะครับแล้วก็คุมตัวไว้ในห้องขังของโรงพัก
ซึ่งครูบอยเนี่ยเครียดมากแล้วก็ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าอับอายกลัวถูกญาติแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยรุมประชาธรรม
ก็เด็กให้การว่า ได้กระทำจริง แต่แต่ไม่ไม่ถึงขั้นข่มขืนนะครับเป็นการกระทำอนาจาร
ส่วนส่วนอาจารย์ อาจารย์ก็ รับสารภาพครับสอดรับกับคำให้การเด็กครับ
พนักงานสอบสวนก็เลยได้ทำเรื่องฝากขังผู้ต้องหาที่ศาลจังหวัดบุรีรำนะครับ
สุดท้ายก็ส่งตัวฝากขังเป็นที่เรียบร้อย
ส่วนเด็กผู้หญิงยังอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะครับ